ไร่ที่พี่เอ๋ แจ้งไม่ถึงใช่ไหมครับจริงๆคือไม่ถึง ใช่ไหม มันมีประมาณเท่าไหร่ครับ ไม่ถึง หรอก ไม่ ถึง
ผมว่าประมาณเจ็ดร้อยไร่นะเจ็ด ร้อยแปด ไม่เกินแป ต่างกัน ต่าง
ร้อยไร่ ต่างกันพันหนึ่งเลยนะครับคุณพ่อ เออเฮ้ยจิตกับนั่นแหละ

เขาไม่รู้เรื่องไง ให้เขาอยู่เฉยๆดีกว่า ที่ไปเขียนหนังสือนั้นด้วยมันมันมันไม่ถูกกับเรื่องอ๋ออืม

เป็นการมันก็สมยอมมาเป็นข้อครอบครองมันไม่ใช่
ผมเข้าใจว่าคุณปรินาเข้าใจเอาเองว่าที่ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
แต่เมื่อตรวจสอบแล้วมันไม่ถึงมันประมาณ
หกร้อยกว่าไร่ แน่นอนใช่ไหมคะว่าจะไม่ช่วย
ผมยืนยันเลยว่าผมใช้กฎหมายฉบับเดียวกันนะครับ
สำหรับ นำมาบังคับใช้กับบุคคลทุกทุกตำแหน่งทุกหน้าที่

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ในส่วนของที่ดินของคุณปารีนาเนี่ยนะคะ
คนตามกันมาในช่วงสองสัปดาห์นี้ค่อนข้างค่อนข้างมากแล้วก็เข้มข้นนะคะ
จะมีเมื่อวานนี้นะคะที่มีอีกหนึ่งข่าวขึ้นมา

ทีนี้พอมาวันนี้นะคะตลอดตลอดทั้งวันก็จะเห็นได้ว่า
คนก็จะจับตาคุณปารีนาเนื่องจากคุณพ่อคืออดีตรัฐมนตรีนะคะ
คุณทวีไกรครุบนั่นแหละเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นหน้าค่าตาไปนะคะ
ก็คือบอกไม่ได้ติดต่อคุณปารีนาเลยยังติดต่อกันไม่ได้เลย
ก็เลยเป็นประเด็นว่าเอ๊ะแล้วตกลงคุณปารีนาไปไหนวันนี้ทั้งวันนะคะ
ก็เลยได้ทราบว่าคุณปรินาก็อยู่สภานั่นแหละนะคะอยู่สภานั่นแหละ
วันนี้มีสีสันที่สภาในกรรมธิการชุดของคุณปรินานะคะ
ก็คือชุดปราบทุจริตนั่นแหละนะคะก็จะมีสีสันที่คุณปรินาไปนั่งใกล้ท่านเสรีพิสุทธิ์นะคะ
ก็เป็นสีสันที่ทำให้คนถูก พูดถึงได้เพียงแต่ว่าอันนั้นเป็นสีสันของคุณปรินาวันนี้
ต้องกลับเข้าสู่ประเด็นหลักซึ่งคนยังไม่ลืมว่ายังมีประเด็นหลักของคุณปรินาอยู่คือเรื่องของการชี้แจงเรื่องที่ดินนะคะ
ตลอดในช่วงที่ผ่านมาทางรายการเราได้พยายามติดต่อหลายต่อหลายท่านแม้กระทั่งคุณทวีเองนะคะ
คุณทวีก็ยังปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์อย่างน้อยก็ปฏิเสธให้สัมภาษณ์ผ่านรายการถามตรงล่ะนะคะ
แต่ว่าในส่วนของการชี้แจงนั้นอาจจะต้องเป็นหน่วยงานต่างๆคนที่ชี้แจงมากสุดตอนนี้แล้วก็อยู่ในเนื้อข่าวมากสุดตอนนี้น่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยธรรมนัสนะคะ
แล้วก็ ดูจะเป็นการชี้แจงตัวเลขแทนคุณปารีณาที่บอกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย น่าจะเข้าใจไปเองจริงๆในส่วนนี้เองเนี่ยเชื่อว่าถ้าเป็นคุณปารีณาพูดก็น่าจะทำให้มีน้ำหนักได้ไม่แพ้รัฐมนตรีช่วยเป็นคนพูดนะคะเพียงแต่ว่าคุณปารีณาไม่ได้เป็นคนพูดเรื่องนี้เองทีนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ดูทางข่าวเรื่องนี้นะคะการให้สัมภาษณ์ของหน่วยงาน

คุณปรินาในการชี้แจงอยู่นะคะในขณะที่สปก.ทางรายการเราพยายามติดต่อนะคะในช่วงเย็นต่อค่ำ เอ่อเลขาก็ยังประชุมอยู่นะคะก็เอ่อไม่เป็นไรก็ยังก็ก็ถือว่าเรายังรออยู่นะคะว่าตกลงสปก.จะสรุปแบบไหนตอนนี้คนที่ออกมาพูดแทนสปก.คือรัฐมนตรีธรรมนัสเป็นส่วนใหญ่นะคะว่าก็เดี๋ยวก็ให้สปก.ลงไปแล้วก็เดินกันใหม่อีกทีนึงนะคะอาจจะมีความคลาดเคลื่อนมีความไม่ละเอียด
อยากจะนั่งคุยกับคุณวีระคนเดียวอีกแล้วนะคะแต่จริงๆคุณคุณศิระติดสภาเราดูอยู่ตลอดนะคะ อะคุณวีระก่อน ที่ฉันรายงานไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือน้ำเสียงของกลมป่าไม้ค่อนข้างมีความชัดเจน
แต่ว่าไม่รู้ว่าสรุปสุดท้ายจะยังใช้น้ำเสียงนี้ไหม
แต่อีกหน่วยงานหนึ่งที่ยังรออยู่คือสอปกรนะคะ
น้ำเสียงคุณวีระบ้างตอนนี้คุณวีระยังรอสองหน่วยงานนี้ไหม
หรือไม่รอแล้ว คือจริงมันไม่ต้องไปรออะไร
ผมพูดมาตลอดนะครับไม่งั้นเนี่ยผมจะไปแจ้งความนะครับ
เอาผิดกับคุณปารีณาด้วย พระราชบัญญัติ นะ
บุกลุกป่าสงวนแห่งชาติทำไม นะ ค่ะ
ผมไม่ได้ไปพูดเลยเรื่องสปกรนะครับท่านผู้ชมฟังผมดีๆนะครับ
แล้วจำคำพูดผมให้ดีๆนะครับ นะ วันนี้นะ วีระพูดอย่างนี้ครับ
ว่ากรรมสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยนะครับ ที่เอาไปจัดรูปที่ดินเนี่ย
ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของสปก ฟังดีๆนะครับ
ต่อให้แจกเอกสารสิทธิ์สปกสี่ขีดศูนย์หนึ่ง นะ
กรรมสิทธิ์นั้นก็ยังเป็นถ้าตรงนั้นมันก่อนที่จะมีการจัดรูปที่ดินเนี่ย
ถ้ามันเป็นนะ ที่ป่าสงวนแห่งชาติ
มันก็อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ถ้าที่ดินตรงนั้นนี่นะครับ
ก่อนที่จะไปจัดรูปที่ดินสปกรเนี่ยถ้ามันอยู่ในพระราชบัญญัติป่าไม้ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่
มันก็ยังอยู่ในสิทธิ์นะครับที่จะดำเนินคดีของพระราชบัญญัติป่าไม้ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่
นะ วีระไม่ได้พูดเอง นะ วีระไม่ได้พูดเอง นะ อ่ากำลังจะถามว่า อ้างอิงจาก ค่ะ
อันนี้มันเป็นไปตามคำพิพากษาฎีกานะ หลายคำพิพากษาฎีกาที่ออกมายืนยันชัด นะครับ
และ มันยังมี นะครับ ความเห็นของกฤษฎีกา เป็นความเห็นของกฤษฎีกาเนี่ยนะครับ
คณะที่เจ็ด นะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก
เขาเรียกว่าเรื่องเสร็จที่หกเก้าสี่จำเลขดีๆนะแล้วท่านผู้ชมไปกดเข้าไปในกฤษฎีกาเดี๋ยวนี้เลย
นะถ้าท่านที่ทำเป็นเข้าไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยเรื่องเสร็จที่ หกเก้าสี่ทับสองพันห้าร้อยสามสิบหก
ท่านเข้าไปอ่านดูเลยแล้วปริ้นออกมาเก็บไว้เลย เขาว่าไงฮะ
เขาสรุปมาเลยครับว่าต่อให้ที่ดินที่จัดรูปสปกเนี่ยนะครับ ถ้าจัดรูปแล้วเนี่ยนะครับ
ให้คนเข้าไปอยู่ถึงแม้คนที่เข้าไปอยู่เนี่ยยังไม่ได้เอกสารสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่ง นะ
กรรมสิทธิ์ต่างๆก็ยังเป็นของพรบป่าไม้หรือพรบป่าสงวน อ่า
นะครับ และถ้าจัดรูปแล้วให้คนเข้าไปอยู่แล้วก็มีการแจกเอกสารสิทธิสปกสี่ศูนย์หนึ่งแล้ว
กรรมสิทธิ์ก็ยังเป็นของป่าสงวนแห่งชาติและก็ป่าไม้เหมือนเดิมครับ อืม อัน
ไม่กรรมสิทธิ์ไม่ได้เป็นของ สอบประกอบ
อันนี้ตั้งแต่ปีสามหกใช่ไหมคะ ความเห็นของตั้งแต่ปีสามหกเป็นความเห็นของกฤษฎีกาคณะที่เจ็ด
มันมีใหม่กว่านั้นไหมคุณวีระมีอะไรเปลี่ยนไหมคะ ไม่มี
ไปค้นดูสิอย่ามาเชื่อผมคุณก็ไปค้นดู อ่า
ทีนี้คือเอาประเด็นนี้ก่อนคือคุณวีระกำลังจะบอกว่าคืออย่าไปอ้างว่าตกลงแล้วเป็นของใครกันแน่
ไม่ใช่ต้องรอสปก. อืม อืม เรียนสรุปความจากคุณวีระนะคะ
คือต่อให้เป็นที่ที่จัดสรรโดยสอบประกอบแล้วก็ตามแต่กรรมสิทธิ์ยังไงยังเป็นของป่าสงวนป่าไม้
อันนี้ในทางกฎหมายเลยใช่ไหม ทีนี้ข้อข้อที่สองค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอย้อนกลับไป ไปทางกฎหมายเลย
เขาไม่ได้ให้กรรมสิทธิ์นะกรรมสิทธิ์อันนี้มันเป็นของรัฐนะ
เพราะว่ามันเป็นกฎหมายนะครับแต่ละฉบับที่มันมีวัตถุประสงค์แตกต่างกัน ค่ะค่ะ
พรบป่าไม้เนี่ยมันก็มีวัตถุประสงค์ที่ต้องการสงวนป่านะครับไม่ให้คนเนี่ยเข้าไปบุกรุกไปทำลายป่าไปเก็บของป่านะ
พรบป่าสงวนเนี่ยเขาก็ ต้องการสงวนนะครับทรัพยากรป่าเอาไว้ แล้วก็ไอ้พรบนะครับไอ้สปกเนี่ยนะครับอะ
เพื่อเอามาจัดให้กับเกษตรกรนะครับที่ยากไร้ ที่ไม่มีที่ทำกินเป็นของตนเอง ค่ะ อ่า
นะครับแต่เขาไม่ได้ให้กรรมสิทธิ์ เข้าใจเข้าใจคือยังไงยังเป็นของ
มันเป็นของหลวงอยู่เป็นของรัฐ เรียนขอย้อนกลับไปเราเราเอาเส้นเรื่องของตามข่าวก่อนนะคะ
ตกลงคราวที่แล้วที่มาแล้วตัวเลขพันเจ็ดและรัฐมนตรีบอกตั้งแต่วันนั้นที่ท่านให้สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์บอกว่าตัวเลขไม่ใช่เนี่ยนะคะ
มันน่าจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยไร่ไม่น่าจะใช่พันเจ็ดเอาตัวคุณวีระยังยังคิดว่ามันยืนอยู่ที่พันเจ็ด
หรือว่ามันกลับไปเป็นหกร้อยหรือเจ็ดร้อยไร่คะ คืออย่างนี้นะผมก็ยังต้องเชื่อนะครับ
ตามที่คุณปรินาแกแจ้งบัญชีทรัพย์สินกับปปช นะครับ ค่ะ
เพราะว่าไม่มีใครไปทำให้คุณปรินานะคุณปรินาทำเองแล้วถ้าคุณไปดูเนี่ยนะ
คุณปรินาไอ้แกกรอกนะแกกรอกข้อมูลเนี่ยอะคุณดูเนี่ย
อ่านะอ่าดูนะครับเอ่อแปลงแปลงที่สิบเก้าเนี่ย
รายการที่สิบเก้านะครับนะ มันเป็นหมายเลข เจ็ดทับสี่เก้า
อยู่ที่หมู่หกตำบลรางบัวนี่นะครับ มีเนื้อที่สิบไร่หกงาน นะ
หรือศูนย์ตารางวาเนี่ยนะแล้วต่อมาเนี่ยมันลงไปเท่ากันเป็นสิบเจ็ด
แสดงว่าคุณปรินาเนี่ยแกต้องละเอียดเลยนะ
การกรอกเนี่ยนะครับไม่ใช่ตัวเลขกลมนะ อ่าแสดงว่าแกต้องรู้ครับ
หลักหน่วยมันก็เป็นตัวเลขต่างกัน ใช่ไหมคะ ที่ที่คุณวี ระบอกเนี่ยคือ ละเอียดเออ มันชัดเจนไงเ นี่ย
เป็นรายการแจ้งทรัพย์สิน ซึ่งพื้นที่เนี่ยนะคะ ของคุณปรินาเอง
ตั้งแต่รายการที่สิบเก้าลงมาเนี่ยก็คือสังกัดราชบุรีหมดอันนี้
ความหมายก็คือว่าหกตำบลลางบัวคือพอรวมกันเลยคุณวีระก็เลย
พันเจ็ดร้อยไร่ จะย้อนกลับไปว่าคือยังไงต้องนับเอาที่แจ้งปปช.
ที่แจ้งปปชแต่ทีนี้แต่ทีนี้ค่ะรัฐมนตรีธรรมนัฐเนี่ยนะคะ
ท่านก็บอกว่าคุณปรินาอาจจะเข้าใจไปเองนั่นหนึ่งเสียง
เสียงที่สองคือคุณพ่อบอกว่าคุณปารินาไม่รู้เรื่อง
คุณพ่อจัดการ ให้ อ้าวอ้าว ยังไงคะ คุณ พ่ออะคุณ พ่อคุณพ่อเนี่ยนะ
คุณพ่อก็พูดเองอะนะคุณพ่อคุณปรินาเนี่ย
พูดที่รัฐสภาเมื่อวันที่สิบสามพฤศจิกายนเนี่ย ในวันนั้นเนี่ย ค่ะ
คุณพ่อคุณปรินาก็ยังพูด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่นะแล้วก็เป็นการถือครอง
พบทห้า ค่ะ นะครับ นะ เนี่ยนะผมผมถึงบอกว่าเนี่ย
ทุกอย่างมันเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วมันถูกบันทึกไปแล้ว
คุณเคยพูดมาก่อนหน้านี้คุณพูดยังไงคุณยื่นหนังสืออย่างไร
ดิฉันเอ่อทางทีมงานนะคะทางทีมโปรดิวเซอร์เนี่ย
โทรติดต่อไปที่เลขาปปชนะคะคุณผู้ชมเพื่อเพื่อ
จะถามในข้อกฎหมายของปปชว่าเอ๊ะเวลามียื่นบัญชีทรัพย์สินไป
เสร็จแล้วเนี่ยปปชสามารถบอกได้เลยไหมว่าไม่ได้ถ้ายื่นตามนั้น
ก็ต้องตามนั้นจะมาเปลี่ยนบอกว่าเอ้ยมันหายไปเป็นพันเป็นพันหนึ่ง
เลขาปปชท่านก็ชี้แจงเหมือนกับชี้แจงผ่านสื่อนะคะ
ไปตรวจได้ทั้งหมดคือทั้งสายของทรัพย์สินที่จะได้มานะคะ
แต่ว่าเรียนสรุปความนะคะคือแต่อย่างไรก็แล้วแต่เลขา
ปปชยังไม่ให้สัมภาษณ์รายการเรา เอาเถอะถ้าอย่างนั้นนะ ถ้าเผื่อ
คุณปารินาแกยื่นไปแล้วอย่างเนี้ยนะแล้วถ้ามีการกลับคำเนี่ย
ปปชต้องดำเนินคดีกับคุณปรินานะในข้อหาแจ้งเท็จนะครับ
แจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเป็นเท็จต่อปปชมีความผิดติดคุกนะครับ
ผมบอกให้เลยถ้าปปชไม่เอาเรื่องคุณปรินาเนี่ย
ผมก็จะเอาเรื่องปปช ข้อหาละเว้นก็เอาสิครับ
มาอีกอันหนึ่งตอนที่วันนั้นเนี่ยนะคะที่จัดรายการการการที่สปกกับป่าไม้
แล้วก็อีกหลายหน่วยงานนะคะลงไปแล้วก็สรุปได้ความว่า
ตอนนั้นที่ตัวเลขพันพันเศษมันหายไปจำได้ใช่ไหมคะคุณผู้ชม
ต้นสัปดาห์มันก็จะเหลือตัวเลขประมาณสักเจ็ดร้อยกว่า
หกร้อยกว่าเนี่ยนะคะก็อยู่ในพื้นที่จัดสรรฉันไม่กล้าใช้คำแบบนี้เลย
เพราะว่าข้อมูลมันเปลี่ยนทุกวันเลยไม่รู้จะใช้คำว่าแบบไหนถึงจะถูกนะ
อะแต่ไอ้ที่แน่แน่เนี่ยนะคะวันนั้นเนี่ยสองวันก่อนเนี่ย
ข้อมูลที่ออกมาคือสี่สิบกว่าไร่ที่ว่าคือสี่สิบหกเนี่ย สี่สิบหกไร่
มันอยู่ในพื้นที่สองพื้นที่ของสองกฎหมายแน่คือกฎหมายป่าสงวนกับกฎหมายป่าไม้
อ่า อะคำคำถาม เนี่ยไม่กล้าใช้ประโยคไหนพูดเลย แล้วป่าไม้แถลงเอง
คำถามคือพอมันเปลี่ยนวันเนี่ยนะคะข้อมูลมันก็เท่ากับว่าเอ๊ะ
เดี๋ยวเราต้องรอเขาลงพื้นที่กันอีกทีไหมฮะ ถ้าอย่างงั้นเนี่ยหน่วยงานราชการไทยเนี่ย
ไม่มีความน่าเชื่อถือผมบอกให้เลย ถ้าอย่างนี้นะ วันหนึ่งพูดอย่างอีกวันหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง
ประชาชนไม่มีความมั่นใจแล้วครับต่อไปนี้นะครับผมบอกให้เลย
ถ้าหน่วยงานราชการไทยทำงานอย่างเงี้ย ไม่หรอกหน่วยงานราชการก็ทำตามระดับบริหารสั่งมานะคะ
อ้าว คำสั่งถ้าไม่ชอบคุณไปทำทำไม คุณรับ ราชการนะ เขาก็ อะอันนั้น เข้าใจได้
เขาบอกเลยนะครับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยคุณมาเป็นรับราชการเนี่ยนะครับ
ถ้านายคุณสั่งเนี่ยถ้าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบเนี่ย นะคุณไม่ต้องปฏิบัติ
ถ้าคุณไปปฏิบัติคุณติดคุกเองนะ งั้นเอาอย่างนี้อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าดูจากซุ้มเสียงการให้ข้อมูลนะคะ
อันนี้เราคนนอกเมื่อได้ข้อมูลมาคือเราดูจากคนนอกนะคะคือในส่วนงานของกรมป่าไม้
กรมป่าไม้เนี่ยนะคะเอ่อเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่นะคะ ไม่ได้แกว่งนะอ่า
ไม่ไม่ได้แกว่งเท่าไหร่นะคะสำหรับกรมป่าไม้ไม่ได้แกว่งนะคะแต่ว่าที่รออยู่
ไม่ได้บอกว่าแกว่งนะ รออยู่คือสปกแล้วก็ที่รัฐมนตรีธรรมนัสท่านบอกก็คือ
อยากจะให้ลงพื้นที่กันอีกครั้งเพราะว่าอัตราส่วนนะคะอัตราส่วนในการวัดเขตแดนอะไรกันเนี่ยนะคะ
มันอาจจะมีความคาดเคลื่อนได้อาจจะลงไม่ละเอียดพอนะคะ
พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาอธิบดีกรมป่าไม้ให้สัมภาษณ์นะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกับอธิบดีกรมป่าไม้นะคะ
อธิบดีอรรถพลเจริญชันษาค่ะอธิบดีสวัสดีค่ะ

อธิบดีคะเอาเอาเฉพาะในส่วนงานของกรมป่าไม้ก่อนนะคะ
สรุปแล้วกรมป่าไม้ต้องไปเดินดูแนวเขตกับสปก.
หรือต้องไปดูแนวเขตของกรมป่าไม้เองใหม่อีกทีไหมคะที่คุณปารีนาเนี่ยค่ะ
คือหลังจากที่ทำหนังสือมาแล้วเนี่ยที่คุณที่ท่านปรินาทำหนังสือมาเนี่ย
ทางสอบประกอบก็ประสานมาบอกว่าอยากจะได้ข้อเท็จจริงที่ให้ละเอียดมากกว่านี้
เพื่อที่จะได้ลงแนวเขตกันที่ชัดเจน
ก็ไม่เป็นไรฮะในเมื่อว่าเพื่อความรอบครอบไม่เป็นไรเราก็ไปนะครับ
เราก็ไปอยู่แล้วแต่ว่ากรมป่าไม้ก็ยังยืนยัน ข้อมูลชุดเดิมนะฮะไม่มีปัญหาแล้วครับ
ตกลงการการที่จะต้องไปดูแนวเขตกันใหม่เนี่ยเป็นการเหมือนกับเขาเรียกอะไรคะ
ขอความร่วมมือจากสปกรใช่ไหมคะ
แล้วก็ทางสวบคอก็ประสานมาด้วยเพราะว่า ในวันที่ลงเนี่ยในส่วนของสปกรเนี่ย
รับทราบว่ายังไม่ได้ข้อมูลที่ละเอียดครบถ้วน

อธิบดีคิดว่ายังไงไม่มีบิดพริ้วจากที่กรมป่าไม้ไปเดินรอบที่แล้วใช่ไหมคะ
เรายังคงใช้ข้อมูลชุดเดิมอยู่ฮะเราตรวจสอบมาละเอียดตั้งแต่แรกนะครับ ค่ะ
อธิบดีคะแล้วแล้วแล้วแบบว่าถ้าไปเดินแล้วแบบสปกบอกไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะใช้ข้อมูลใครล่ะคะ

เดี๋ยวให้พรุ่งนี้รู้ผลดีกว่า
ข้อมูลของกรมป่าไม้เราก็ยังเป็นข้อมูลชุดเดิมที่เราที่เราใช้อยู่
อธิบดีขออนุญาตขออนุญาตถามเผื่อแบบนี้นะคะขออนุญาตจริง
คือ คืออันนี้ อยากให้ สมมุติว่าถ้าเรายังเดินหน้าต่อ
แต่ว่ามีคนมีข้อสงสัยมีหน่วยงานมีข้อสงสัย
มันคงไม่เป็นผลดีต่อเรื่องของการดำเนินการในขั้นตอนต่อไปแน่นอน
ผมถึงได้ตัดสินใจว่าไม่เป็นไรหรอก จะช้าจะเร็ว
ประกันไม่เท่าไหร่ให้มันแน่นอนดีกว่า
คือพื้นที่ที่อยู่ในข่ายว่าลุกป่าสงวนและลุกป่าไม้รวมกันสี่สิบหกไร่ที่ว่านี้เนี่ย
แต่ทีนี้มันไปรวมกับอีกหกร้อยเก้าสิบเอ็ดคือแล้วมันหายไปไหนเป็นพันไร่คะตามข่าวนะคะตามข่าว
คือคือเราเราต้องวัดตามพื้นที่จริงนะที่หายไปไหนเนี่ยทางกรมป่าไม้ไม่ทราบหรอกครับ
เพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าที่ของท่านปรินาเนี่ยมีที่ไหนบ้าง
เราตรวจสอบพื้นที่จริงทั้งหมดที่มีอยู่ นะฮะเราลองวัดพื้นที่จริงที่มีอยู่เท่าไหน ค่ะ
ไม่ครบมันก็คงก็คงจะต้องไป สืบค้นแล้วนะฮะว่ามันอยู่ที่ไหนซึ่งคงจะต้องมีหลายหน่วยงานช่วยกัน อธิบดีคะคือถ้าคือเนื่องจากมันมีประเด็นว่า
มีการส่งมอบพื้นที่ซึ่งอยู่ในส่วนของป่าไม้ป่าสงวนเนี่ยนะคะ
ให้กับสปกรเพื่อนำไปจัดสรรที่ดินแต่ทีนี้ก็มีข่าวบอกว่ายังไม่ได้จัดสรรที่ดิน
คำถามคือว่าในระหว่างที่ป่าไม้มอบไปให้สปกแต่สปกยังไม่ได้รังวัดจัดสรรแล้วเนี่ย
เท่ากับว่าที่ดินตรงนั้นเป็นของใครคะ
คือสอบประกอบหมายความว่าสอบประกอบยังไม่ได้ไปจัดสรรใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าป่าไม้มอบ ไปแล้วนะคะคือถ้าคือถ้าถ้า
ถ้าตามกฎหมายเนี่ยถ้ายังไม่ได้จัดสรรเนี่ยเขามีกิจกาเขามีฎีกาชัดเจนอยู่แล้วครับว่า
ตามใดที่ที่ยังไม่มีการจัดสรรหรือมีการเข้าไปดำเนินการเนี่ย
มันก็จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดิม
สถานภาพที่ดินตรงนั้นเคยเป็นอะไรมันก็จะเป็นอย่างนั้น
ถ้าเคยเป็นป่าสงวนก็จะเป็นป่าสงวนอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเป็นเป็น หลักของกฎหมายอยู่แล้ว
ค่ะ งั้นเอาใหม่ค่ะเอ่อเมื่อสักครู่นี้คุณวีระพูดถึงในแง่ของข้อกฎหมายเหมือนกันนะคะ
ที่บอกว่าต่อให้ สปกเอาไปจัดสรรที่ดินแล้วแต่ว่ากรรมสิทธิ์ก็ยังถือว่าเป็นของป่าไม้อยู่ดีอันนี้
คือเข้าใจตรงกันไหมคะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ฮะถ้าถ้าเขาไปจัดที่แล้วนะครับถ้าไปจัดที่ออกสปกรแล้ว
มันถือว่าเป็นเป็นสอบประกอบครับเพราะว่ามันมันมีพระราชกิจกากำหนดไว้อยู่แล้ว ค่ะเดี๋ยว
แต่ตรงนี้ป่าไม้ไม่รู้หรอกครับว่าจัดไม่จัดต้องให้สอบประกอบเป็นคนตอบ ค่ะคุณวีระเดี๋ยวฉันมาเดี๋ยวฉันมาค่ะ ทีนี้มีมีอยู่คำหนึ่งค่ะดิฉัน
ขอความรู้จากอธิบดีหน่อยค่ะที่อะไรอะอะไรอะพื้นที่ติดแปลง พื้นที่ติดแปลงนี่มันมันอยู่ในกฎหมายของป่าไม้หรืออยู่ในกฎหมายสปกคะ
ผมก็เพิ่งเคยได้ยินคืออะไรพื้นที่ติดแปลง
เหมือนกับว่าตรงนั้นเนี่ยนะมีคนอยู่มาก่อนนานแล้ว
หมายถึงแปลงใกล้เคียงในหนังสือที่เขาร้องเมียมาเขาบอกว่า
สอบประกอบกับกรมป่าไม้เช่นมาใช้มาตราส่วนไม่เท่ากันหนึ่งแสนกับสี่แสน
จริงไอ้เนี่ยมันเป็นเรื่องทางเทคนิคของพื้นที่มันจะไปหน้ามาตราส่วนเท่าไหร่มันก็
มันก็ลงมาในมาตราส่วนใหม่ได้เพราะว่ามาตราส่วนใหม่เราใช้
ต่อห้าหมื่นแต่บอกว่ามันจะมีอีกประเด็นหนึ่งที่บอกว่าชาวบ้านที่อยู่ข้าง
ชาวบ้านที่ทำกินอยู่เดิมเนี่ยถ้าพิสูจน์ได้ว่าเขาทำกินอยู่เดิมจริง
คสชก็คงจะต้องไม่ไม่ได้หมายความว่าเราก็ต้องไปไล่จับชาวบ้าน
ไม่ใช่ ค่ะ เอ่อมันเดี๋ยวนะคะไอ้ไอ้คำว่าพื้นที่ติดแปลงที่ว่า
เรียนเข้าใจว่าวิธีการสื่อสารของคนที่พูดถึงพื้นที่ติดแปลง
ที่อยู่ในข่าวกับที่อธิบดีอธิบายเนี่ยน่าจะคนละ
น่าจะคนละความหมายกันในใน ข่าวนะคะในข่าวแต่ แต่ทีนี้ มันไม่ได้อยู่ใน ถ้างั้น อ่า อ่า
มันไม่อยู่ในอำนาจของป่าไม้ใช่ไหมคะที่จะไปจัดการไอ้พื้นที่ที่
ชื่อว่าพื้นที่ติดแปลงอะไรนะคะ พื้นที่ติดแปลงอยู่ที่ไหนผมยังไม่ทราบนะคือตอนนี้ที่เราวัดทั้งทั้งหมดนี่คือเราวัดพื้นที่ที่ครอบครองทั้งหมดแล้วเรียบร้อยแล้วแต่พื้นที่ติดแปลงนี่ผมไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน ก็เลยงง อย่างนี้ค่ะเรียนถาม
เผื่อเอาไว้นะคะถ้าไปลงพื้นที่กันอีกนะคะ แล้วป่าไม้ก็ยังยืนยันข้อมูล
ป่าไม้เท่ากับว่า สี่สิบหกไร่ที่ว่ายังไงต้องดำเนินคดีแจ้งความเอาผิดกับคุณปรินาเหรอคะ

รู้สึกจะประมาณยี่สิบปีฮะ คดีอาญา อ่า เวลา

เวลาเราจะไปสืบค้นนะคะว่า
เขามาอยู่ก่อนหรือหลัง

แง่ของการชี้แจงเรื่องนี้เป็นยังไงนะคะ

พบการกระทำผิดเราเป็นผู้กล่าวหา

แต่ว่าขั้นตอนของการ

มันเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
ซึ่งอาจจะต้องมาสอบสวนเพิ่มเติมว่า

ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยมีการกระทำผิด

ค่ะ อธิบดีคะดิฉัน
จริงอันนี้อาจจะไม่ใช่งานท่านโดยตรงนะคะ

ผมต้องเดินตามกฎหมายอยู่แล้วครับ ค่ะค่ะค่ะ

ก็สั่งอยู่ที่อยู่ภายใต้กฎหมายสั่งได้
ค่ะเอ๊ะมีความลำบากใจอึดอัดกันไหมคะ
เห็นต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
เพื่อไปตรวจสอบคณะกรรมการที่ทำงานไปแล้วเนี่ยค่ะ
ไม่ชุดเก่าฮะคณะกรรมการชุดเก่าฮะ แล้ว
แล้วที่บอกว่ามีมีตั้งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบ

ไม่มีฮะชุดเดิมเพียงแต่ว่าผมเพิ่มเจ้าหน้าที่เข้ามาอีก

อ๋อ อ๋อไม่ เองฮะไม่มีฮะไม่มี
ไม่ใช่ตั้งชุดใหม่สอบชุดเก่า

เพิ่มไปหนึ่งท่านเป็นเป็นหัวหน้าชุดพยัคฆ์ไทยฮะ
ค่ะต้องไปลงเดินกันวันไหนคะอธิบดี
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้แล้วก็เราก็มีหนังสือไปที่ท่านปรินาแล้วว่า
ให้นำชี้หรือไม่ก็มอบหมายผู้ได้รับมอบอำนาจไปนำชี้ด้วย
ค่ะพรุ่งพรุ่งนี้ที่จะไปเนี่ยนะคะก็คือชุดเดิมในส่วนของป่าไม้เพิ่มหนึ่งท่านเนี่ยนะคะ
ตัวคุณปรินาจะมาหรือไม่ไม่มีผลใช่ไหมคะ
ก็ไม่มีผลนะมีผลเราก็ต้องตรวจสอบตามข้อเท็จจริงอยู่แล้ว
ว่าสิ่งที่มันจะมี ข้อยุติมากขึ้นหรือมีข้อมูลมากขึ้นก็คงจะเป็นส่วนของสปก อืมค่ะค่ะ
อธิบดีค่ะขอหนึ่งคำถามนะคะที่คุณวีระถามผ่านจอมขวัญก็ได้นะคะท่านเชิญคุณวีระค่ะ
ถามท่านอธิบดีนะครับว่า ทุกปีเนี่ยนะจะมีภาพถ่ายทางอากาศทุกปีใช่หรือไม่
ได้ยินไหมครับ หมายถึงทำใหม่ทุกปีใช่ไหมคะ อ่าเชิญค่ะ ขออนุญาตตอบเลยนะฮะ คือภาพถ่ายในอดีตมีอยู่แล้วครับ
แต่ว่าไม่ใช่ทุกปีนะมันจะมีเป็นช่วงๆตั้งแต่สองสี่เก้าห้ามาสองพันห้าร้อยสิบสองโครงการนสสามมาจนถึงปีสองพันห้าร้อยสิบห้ามันจะมีเป็นช่วงๆครับ

ภาพถ่ายทางอากาศล่าสุดก็คือประมาณปีห้าแปดห้าเก้าอันนี้อันนี้คือ Google เลยครับ

แล้วถอยถอยออกไปก็ประมาณออโต้สีปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปี
พันห้าร้อยสี่สิบห้า ถ่ายทีนึงแล้วนะ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ไม่น่า ห้าแปดห้าเก้าป่ะคะ

คราวนี้ปีห้าแปดห้าเก้าเนี่ย เจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยที่เมื่อกี้บอกว่าเนี่ยนะครับภาพถ่ายทางอากาศเนี่ยนะครับจาก Google เนี่ย
ปี ห้าแปด ห้าเก้า เนี่ยนะครับเขาสร้างโรงเลี้ยงไก่เนี่ยตั้งแต่ปี สองพัน
ปี ห้าแปด ห้าเก้า เนี่ยกรมป่าไม้ไม่เคยเห็น ห้าสิบแปด โรงเลี้ยงไก่และป่าไม้ถูกทำลายเลยเหรอครับ

ถ้าผมตอบตรงนี้มันก็จะเป็นประเด็นในหลายประเด็น
ผมยังจะขออนุญาตไม่ตอบดีกว่าเพราะว่า
คือคือท่านถามแบบนี้ผมคงตอบไม่ได้หรอก
เพราะว่ามันข้อเท็จจริงเนี่ยมันจะต้องไปดูว่า
อะไรมันอยู่ที่ไหนแล้วมันก็ต้องอยู่ว่า

คือถ้าท่านท่านพูดอย่างนี้มันผมไม่ขอตอบ
เข้าใจคือประเด็นที่คุณวีระตั้งใจจะถามคือว่า
ในส่วนของการทำแผนที่ล่าสุดใช่ไหมคะ

ก็เห็นแล้วว่าป่าถูกทำลายมีโรงเลี้ยงไก่
ตั้งห้าสิบแปดโรงใหญ่โตโมโหลาน ในพื้นที่เป็นหลายร้อยไร่ อ่า

ไม้ไม่เคยสนใจที่จะเข้าไปตรวจดูเลยเหรอ เห็นหรือไม่ก่อนเห็นหรือไม่ก่อน

แต่ทีนี้มันย้อนไปตั้งแต่ปีห้าแปดห้า
ซึ่งอธิบดีขอใช้สิทธิ์ยังไม่ตอบนะตอนนี้นะคะ
ตามนั้นนะคะคุณวีระนะคะอ่า
ยังไงอธิบดีค่ะเดี๋ยวเรารอดูกันอีกทีว่า
ผลที่ออกมาจะเป็นแบบไหนนะคะ

เพราะว่าสภาก็วุ่นใช่ย่อยสักครู่ค่ะ
คุณวีระค่ะในกรณีเรื่องของกฤษฎีกา
กรณีก็อยากจะให้ทางอธิบดีนะครับ ที่บอกว่ามีกฤษฎีกาบอกว่ากรรมสิทธิ์ของเอ่อที่ดินนะครับที่เคยเป็นที่ป่าสงวนเนี่ยพอ เอ่อ ให้สปก.เข้ามาแล้วเนี่ยกรรมสิทธิ์ไปเป็นของสปก.เนี่ยนะครับแล้วก็อยากจะถามอธิบดีว่าให้อธิบดีเตรียมกฤษฎีกานะแล้วก็ชี้เลขมาตราด้วยว่ามันอยู่ในกฤษฎีกา
ที่เท่าใดนะอยู่ในข้อไหน ใช่ นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ต้องเรียนท่านผู้ชมครับว่า ผมเนี่ยเป็นห่วงจริงๆเนี่ยถ้าประเทศไทยมีอธิบดีป่าไม้อย่างนี้นะคุณยังไม่รู้เลยครับว่า ไอ้กฎหมายที่คุณรักษา เนี่ยนะ เรื่องอายุความเนี่ยที่บอกว่า มคุณวีระจะย้ำที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะอะ เรื่องอะไรคะ อ๋อีอายุความยี่สิบปีเนี่ยนะครับ ถ้ามีการบุกรุกที่ป่าหรือที่ป่าสงวนเนี่ย

จะไปเอาผิดกับว่าที่แกเคยครอบครองเนี่ยงั้นเขาเรียกว่าหมดอายุความแต่ถ้าภายในสิบห้าปีเนี่ยที่แกสละไปแล้วเนี่ยเรายังเอาผิดแกแกกับคุณปรินาได้ นี่ขอถามเพิ่ม
เดียวค่ะในกรณี สี่สิบหกไร่อันนั้นเป็นเป็นงานของกรมป่าไม้นะคะแต่ทีนี้แต่ทีนี้ในส่วนของพื้นที่สมมุติว่าสมมติว่าชี้แจงว่าอยู่ในพื้นที่สปกหรือจะชี้แจงว่าเป็นอะไรคาบ ดิฉันไม่รู้จะใช้คำเทคนิคอะไรออกมานะหลังจากเดินกันแล้วจะแถลงยังไงเนี่ยนะคะใช่
แต่คำถามก็คือว่าสมมุติก่อนสมมุติว่าอยู่ในอำนาจสอบประกอบ
สมมุตินะคะสปกรต้องทำยังไงกับที่นี้คะ?
เอ่อ ผมไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรนะ
สอบประกอบจะทำอะไรก็ทำไป นะแต่ป่าไม้ต้องเอาผิดกับคุณปารีนา
อย่างน้อยงานของของป่าไม้อ่าอย่างนั้นของ นะเพราะว่ามันเป็นการบุกลุกนะ
ที่ป่าสงวนก่อนที่จะ ให้กับสปก ไปดูแลจัด
คำว่าให้ไปดูแลเพื่อจัดสรรให้กับเกษตรกรที่ยากไร้และไม่มีที่ทำกินของตนเอง
คุณผู้ชมค่ะคือประเด็นที่ยังค้างคาอยู่เนี่ยนะคะ
คือเอ่อถ้าถ้าฟังจากการให้สัมภาษณ์แล้วก็ที่อยู่ในข่าวเนี่ย
ถ้าเป็นไปตามที่คุณทวีไกรคุบคุณพ่อคุณปรินา
เคยให้ข่าวไว้มีการพูดถึงการซื้อต่อมานะคะ
เพราะฉะนั้นคือการซื้อการซื้อต่อมาก็คือก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้
อันนั้นข้อแรกแต่ทีนี้ เดี๋ยวต้อง ให้ได้สัมภาษณ์คุณทวีเองก่อน ไม่ ได้
หรือว่าคุณทวีได้ชี้แจง สิ่งนี้ผ่านนักข่าวท่านอื่นนะคะ

เรื่องการซื้อต่อจากชาวบ้านหรือซื้อต่อจากเกษตรกรนี่ตกลงความหมายคืออะไร
สองคือว่าการครอบครองตกลงมันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วมันอยู่ในคาบเกี่ยวอะไร
พื้นที่ติดแปลงที่ฉันต้องการคำอธิบายตรงนี้มากเลยว่ามันมีผลต่อต่อเรื่องการตรวจสอบนี้หรือเปล่า
แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะสมมุติว่าเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรเข้าไปทำประโยชน์จริง
คือยังไงมันก็จะถูกล็อกไว้ด้วยคุณสมบัติของคนที่สามารถจะได้สิทธิ์ในการเข้าไปทำประโยชน์ อ่า ต้องเป็น เกษตรกร
ผู้ยากไร้และไม่มีที่ทำกินเป็นของตนเอง
คือมันจะติดอยู่สองสามด่านแบบแบบเร็วนะคะติดอยู่สองสามด่านแน่แต่ทีนี้เรายังไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วสุดท้ายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณปารีนาหรือว่าตัวคุณทวีไกรคุปคุณพ่อนะคะตกลง จะขมวดสุดท้ายด้วยคำตอบแบบไหน
เพราะว่ามันมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนกันในข่าวถ้าถ้าลองสังเกตดูทีนี้อีกหนึ่งท่านที่เป็นคนเปิดเรื่องมานะคะก็คือคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะคะไม่น่าจะได้สายคุณศิระแล้วนะคะ
ในฐานะที่เป็นคนเปิดเรื่องเราจะคุยเรื่องนี้กันว่าวันนี้ไปสภาด้วยได้เจอหน้าอะไรกับใครบ้างหรือเปล่าคุณเรืองไกรสวัสดีค่ะ
วันนี้ไปในฐานะกรรมาธิการ เรื่องพรบงบนะคะ ค่ะได้ได้เจอหน้าคุณปรินาได้เจอหน้าใครบ้างไหมคะ ครับ
เห็นเห็นอยู่ในห้องกรรมาธิการของท่านเสรีพิสุทธิ์ไปแอบดูนิดนึง แต่ว่าเขาไม่ได้ เห็นเพราะว่าผมแอบอยู่หลังนักข่าว อ่ามาดูแล้วก็เดินออกมาว่าผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วก็ มาอยู่ดูเรื่องงบประมาณ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ คุณ
คุณเรืองไกรคุณเรืองไกรเป็นคนเปิดประเด็นนี้มาถึงแม้ว่าไม่ได้ไม่ได้เจาะมาที่เรื่องนี้โดยเฉพาะเนี่ยนะคะแต่เปิดประเด็นนี้มาคุณเรืองไกร ตามข่าวแล้วยังคาใจเรื่องอะไรอยู่บ้างไหมคะการตรวจสอบที่คุณปารินานะคะ
เพราะว่ามีการนำเข้าไปดูแลอาคารที่แจ้งไว้เนี่ยประมาณหก หกสิบสาม หลังเนี่ยนะฮะ
แล้วก็พวกยานพาหนะต่างๆพวก บ่อน้ำพวกอะไรเนี่ย
นะครับแล้วก็ปปชเห็นแล้วเนี่ยก็คงจะต้องมาดูว่าเป็นทรัพย์สินที่แจ้งไว้หรือไม่
ส่วนอาณาบริเวณเนี่ยเราให้ ทางกรมป่าไม้กับสอบประกอบเราพูดในชั้น
ภาพกี่ปีกี่ปีก็เอามาทับซ้อนกันก็จะรู้แหละครับว่ามันมี
การเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ของพวก นี้มันไม่หนีไปไหนหรอก ค่ะ
แต่ตอนนี้ที่มันหนีอยู่ก็คือมีคนพยายามจะหนี
หนีการตอบคำถามสื่อหนีการการตรวจสอบเท่านั้นเองนะครับ
แต่มันคงไปไหนไม่ได้ไกลอะครับ
ในฐานะคนที่ตรวจสอบบัญชีอย่างเข้มข้นเนี่ยนะคะ

ตกลงที่มันจะเหลือแค่หกร้อยเจ็ดร้อยไร่เหรอคะ
ตกลงนับไม่นับอันไหนบ้างคะคุณเรืองไกรเขาทำกันยังไงอะคนที่เป็นสสสวเนี่ยค่ะเวลาแจ้งทรัพย์สินเนี่ยค่ะ
เรายึดหลักตรงที่ที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยนะนะ อันนี้เป็นบัญชีของคุณปรินาแจ้งไว้นะครับค่ะ ค่ะ
อ่าตอนนี้ตั้งแต่ลำดับที่สิบเก้าถึงเจ็ดสิบแปดเนี่ยเป็นพบทห้าทั้ง
คุณปารีนาก็แจ้งข้อความที่ไม่เป็นจริงต่อปปช.
เสร็จแล้วไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่แจ้งเฉยเนี่ยตรงดูหมายเหตุนะฮะ
ค่ะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมูลค่าประมาณสองแสนบาท
เขียนอยู่บรรทัศน์ตรงหมายเหตุ นะครับ นั้นอันนี้ก็เป็นเอกสาร อ่า ค่ะ
รายงานที่มันไม่ถูกต้องแต่ถ้ามันถูกต้อง
ซึ่งวันนี้ก็คงจะถูกต้องตามนั้นแหละนะครับ
เมื่อถูกต้องตามนั้นเนี่ยเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปแล้ว
คุณวีระเข้าไปแล้วมันหนีไปไหนไม่ได้ไง
ตัวอาคารตัวไก่ตัววัวตัวไอ้อะไรนะ
แบ็คโฮตัวไอ้ถังน้ำบาดานมันก็ต้องอยู่ตรงนั้นน่ะ
ยกเว้นแต่สอบประกอบจะไปบอกว่าคุณลื้อออกไปก่อนนะ
เดี๋ยวจะได้วัดพื้นที่มันน้อยลงอันนี้ก็คงทำไม่ได้
เพราะวันนี้ทุกคนก็จ้องอยู่แล้วว่าที่แปลงนี้มันคงไม่
เลือนลางหายไปได้นะครับก็รอรอนิดหน่อย
ยังไงก็ออกมาครับใจเย็นเย็น คุณคุณเรืองไกรคะคือ
อย่างอย่างที่รัฐมนตรีธรรมนัฐท่านบอกนะคะว่า รัฐมนตรีเข้าใจว่า
คุณปารินาคงเข้าใจไปเองเนี่ยนะคะว่ามันมีพันเจ็ดร้อยไร่
ผนวกกันกับที่คุณพ่อคุณปรินาคืออดีตรัฐมนตรีทวีบอกไว้เนี่ยนะคะ
คุณปรินาไม่น่าจะรู้อะไรหรอกท่านเป็นคนจัดการเองท่านได้มาก่อนเนี่ยนะคะ
คำถามคือเป็นไปได้ไหมสมมุติว่าอ๋อมันไม่ใช่พันเจ็ดหรอก
มันประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยไร่นั่นแหละคุณปรินาไม่รู้เรื่อง
ก็แจ้งตามไปที่เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นคือมันหลุดได้ไหม
เหตุผลแบบนี้มันหลุดได้ไหมคะ เอ่อผมจะบอกคอปทห้านะ
ตามที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยมันเรียกเก็บเป็นเป็นตามเนื้อที่
กบตห้าเนี่ยคุณเก็บเงินตามเนื้อที่นี่หรือเปล่า ถ้าคุณปริ นา อ๋ อ
หรือคุณพ่อคุณปรินาจ่ายเงินตามเนื้อที่จะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้
ผมว่าคนที่ไม่รู้อาจจะเป็นตัวคุณธรรมนัสว่าไม่รู้หรือเปล่า
ถ้าคุณวรวัฒน์ไม่รู้ก็เรียกผมไปชี้แจงให้ฟังก็ได้นะครับ
ก็น่าจะเคยเจอหน้าเจอตากันอยู่ในสภาเนี่ยนะครับ
หรือจะให้ไปที่กระทรวงที่ซอยอารีก็ได้อยู่ใกล้กันฮะ
สมมุตินะคะถ้าเอางี้นะคะ เอาแค่ตัวเลขก่อน

สมมุติถ้าบอกว่าอ๋อไม่ใช่พันเจ็ดเข้าใจผิด
น่าจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยหรือเจ็ดร้อยไร่
อันนี้ยังไงโดนกฎหมายปปชแจ้งเท็จเหรอคะ

ปปชก็เคยเล่นงานมาแล้วเนี่ย
ไม่แจ้งก็คุณนาธีก็โดนมาแล้วถูกไหมฮะ
ไม่แจ้งกรณีของคุณแฟนคุณคุณกี้
นะ คุณอลิประมาณอะนั่น ก็โดนมาแล้ว ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ก็เยอะแยะฮะเรื่องนี้มีคดีอยู่แล้ว

ส่งระวางแผนที่เนี่ยภาพถ่ายเนี่ยมาให้ในกรรมธิการแล้ว
แล้วก็กรมป่าไม้ก็ส่งมาด้วยแล้ว
มันไม่ได้แตกต่างแล้วผมยังถามว่ามีที่ของคนอื่นเพิ่มเติมหรือไม่
แต่มันอยู่ห่างกันหน่อยนึง
นะครับแล้วก็มีขีดเส้นขวางขวางเหมือนกับกันออกไว้ซึ่งอันนั้นก็ไปว่า

ผ่านประธานคือท่านอุตมะเนี่ยขอให้ทั้งสองหน่วยเนี่ยส่งมา
เพราะเราต้องการทำเป็นโมเดลแล้วก็ขยายผลออกไป
ไม่ได้เจาะตรงคุณปารีนาคนเดียวครับ แต่เรื่องนี้ในสภาเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะยังตามเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ตามฮะตามฮะเพราะว่ายังไงเนี่ยถ้ากรมป่าไม้ไม่ชี้แจงหรือว่า
สอบประกอบชี้แจงไม่เพียงพอเราก็จะบอกว่าไอ้ไอ้อุปกรณ์ที่คุณขอไว้จะไปทำระบบ
แผนที่เขาเรียกอะไรนะ วันแมปอะ นะครับ แล้วก็ ใช้เนี่ย อ๋อ ค่ะที่ รัฐ
ผมผมก็บอกว่าอย่างนั้นผมเป็นกรรมธิการผมก็ตัดแต่ ก็ขนาดกรรมธิการเรียกแล้วคุณยังให้ไม่ได้
แล้วชาวบ้านจะไปเรียกอะไรคุณได้ล่ะอย่างเมื่อกี้คุณวีระถามว่ากี่ปีกี่ปี
ถ่ายทีหนึ่งวันนี้ไม่ยากนะฮะเรียนคุณจอมขวัญเอาโดรนบินดูสิ
ค่ะแล้วก็ตั้งพิกัดลงมา จี พี เอส ก็จับเป็นจุดจุดมันก็รู้อยู่แล้ว ค่ะ

อย่างนี้ค่ะคุณเรืองไกรคะเดี๋ยวยังไงตามเรื่องนี้ต่อ
ถ้าเจอใครที่สภาช่วยบอกมาออกรายการดิฉันบ้างสิคะ

ก็เห็นตามหาคุณศิระไม่ใช่เหรอ

ก็รู้ว่าที่สภาวุ่นวายอยู่ช่วงค่ำนี้นะคะ

ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
ไม่เชิญคุณวีระแล้วเจอกันจนเบื่อหน้าดิฉันแล้วมั้งคะ
เอาสุดท้ายค่ะไม่ได้สายคุณศิระไม่ทันแล้วค่ะ
เอานะผมสรุปนะครับ
ผมขอท้ารัฐมนตรีธรรมนัส
ขอให้มาออกกับผมช่องไหนก็ได้

สองต่อสองให้คุณธรรมนัสเตรียมหลักฐานมาเลยนะ
นะครับผมก็จะเตรียมหลักฐานของผม
แล้วไปให้ประชาชนดูเลยว่าคุณบอกว่าคุณเนี่ย

โดยจะยึดคืนแล้วจบ

ผมก็จะบอกว่าถ้าคุณพูดอย่างนั้นนะ
แล้วคุณทำงั้นจริงนะคุณธรรมนัฐ
ถ้าคุณจะยึดคืนเนี่ยนะแล้วก็จบกันไป
ไม่ดำเนินคดีอาญานะครับกับคุณปารีนาเนี่ย
ผมจะดำเนินคดีกับคุณธรรมนัสเอง
ถ้าจะนัดกันมามารายการดิฉันได้ไหมคะแหม

คุณใครก็บอกคุณเป็นนักเลง
คุณต้องรับคำท้าผมนะเพราะคุณเป็นนักเลง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวคือรัฐมนตรีก็งานเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวทาง
ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องผลประโยชน์ประเทศชาตินะ

เรื่องผลประโยชน์ประเทศชาติต้องรับคำท้าผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามนัดให้

แล้วมาออกกันแล้วเตรียมข้อมูลให้แน่นนะ
คุณวีระเขาจะไปเดินกันพรุ่งนี้อีกรอบ

แล้วถ้าเขาไม่ให้เข้าอีกก็ไม่เป็นไรก็ไปเนอะ

แล้วในส่วนของที่ดินคำถามคือ
ณตอนนี้สิ่งที่ต้องชัดเจนที่สุดคือแนวเขต
หรือจำนวนที่ดินของคุณปรินา

แนวเขตแล้วก็จำนวนครับ
คุณผู้ชมคะประเด็นที่มันยังค้างคาอยู่

อย่างที่คุณเรืองไกรบอกคือว่าจริงแล้วมันมันมัน
คือเมื่อมันเป็นสิ่งที่ถูกตรวจสอบแล้ว
มันจะถูกล็อกด้วยหัวและท้ายเองนะคะ
เพราะว่าคือต้นทางเนี่ยตัวเลขที่เอามา
เอามาจากการแจ้งปปชนะคะซึ่งปปช ยังไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้นะคะมาจากการแจ้งปปชก็คือบัญชีทรัพย์สินตามปกตินั่นแหละทุกคนที่เข้าสภาเขาก็แจ้งนะคะคุณปรินาท่านก็แจ้ง
ทีนี้พอตัวเลขมันออกมาแล้วถ้ามันเกิดเปลี่ยนไปจาก
พันเจ็ดเศษจะมาเหลือหกร้อยกว่าหรือเจ็ดร้อยกว่า
ก็แล้วแต่ตัวเลขพันหนึ่งเนี่ยก็ต้อง

อ่าต้องเป็นคุณปรินาชี้แจงคือจะบอกว่า

แต่เอาเข้าจริงแล้วส่วนของคนที่ส่งข้อมูลทรัพย์สินไป
ยังไงก็ต้องอธิบายได้

อันนี้คือต้นทางคือมันจะถูกล็อกด้วยหัวตรงนี้อยู่แล้วนะคะ

เนื่องจากการเดินสำรวจไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ
ร่วมกันของสปกรกับกรมป่าไม้เนี่ยมันมีตัวเลขอย่างน้อยที่สุดนะคะ
ตัวเลขสี่สิบหกไร่ที่มันออกมา
แล้วที่อธิบดีย้ำเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็คือกรมป่าไม้ยังยันนะคะ
ว่ายังไงแนวเขตกรมป่าไม้ถูกต้องแน่นอน
เพราะฉะนั้นสี่สิบหกไร่นี้มันถูกล็อกที่ท้ายอยู่แล้วนะคะว่า
ต่อให้สปกรยังไม่ได้ออกอะไรมา
หรือจะอธิบายด้วยกฎหมายสอบประกอบอย่างไรก็แล้วแต่
ส่วนงานของกรมป่าไม้ต้องเดินต่อนะคะ
คือจริงแล้วมันจะมีข่าวก่อนหน้านี้ที่บอกว่ากรมป่าไม้ก็เตรียมจะเอาผิดนั่นแหละ
แต่ว่าพอคุณปรินายื่นหนังสือมาก็ให้ในการชี้แจงซึ่ง
ฉันไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้คุณปรินาหรือว่าคุณพ่อคือคุณทวีไกรคุบจะไปที่พื้นที่หรือเปล่า
เพื่อไปเดินกับสองหน่วยงานนะคะแต่สี่สิบหกไร่ที่ว่านี้ต้องเดินหน้าต่อส่วน
พันหรือหกร้อยเก้าสิบกว่าไร่ อันนี้ไม่รู้พรุ่งนี้จะสรุปแบบไหน แต่ที่แน่ๆแต่ที่แน่ๆนะคะ หนึ่งคุณเรืองไกร

คุณวีระนอกสภา
อันนี้ไม่ได้ตามคุณปรินานะอันนี้ตามรัฐมนตรีช่วยใช่ไหมคะ
คือผมตามหาความจริง

ผมตามหาความจริงเพื่อต้องการให้ความจริงปรากฏกับสังคมนะครับ
เราต้องการให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยนะครับอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับ
มาตรฐานอันเดียวกันนะครับ

คือเรื่องนี้จะยังอยู่ที่ตัวคุณปารีนาหรือจะกลายเป็นไปเป็นตั้งแต่สมัยคุณพ่อ
ใครที่เข้ามายุ่งมาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ที่พยายามจะเบี่ยงเบนหรือว่าพยายามจะบิดเบือนข้อเท็จจริงเนี่ย

ตอนนี้นะถึงนาทีนี้

ไม่มีครับเพราะว่ามันปรากฏให้คนทั้งประเทศเห็นแล้ว
แล้วมันมีกรณีที่คนยากคนจนเนี่ยนะครับ
อย่างที่ผมบอกเนี่ยเขาไม่ได้ไปครอบครองเลยนะ
หลายสิบปีแบบนี้เขาเข้าไปเช้าเย็นกลับเข้าไปหาของป่านะครับ
เขายังต้องติดคุกนะ
ตรงนี้นะครับผมว่า ถ้ากรณีคุณปรินาเนี่ยครอบครองแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณปรินาเนี่ยทำหนังสือเลยนะ
เมื่อวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเอาไปยื่นให้กับ อธิบดีป่าไม้ในหนังสือเนี่ยนะ
ถ้าทีมงานมีเอาขึ้นจอสิครับให้คนดูทั้งประเทศเลย ค่ะ
เธอเขียนชัดเจนในนั้นเลยนะครับในในหนังสือที่ถึงอธิบดีเนี่ยนะครับ
บอกว่าเธอเนี่ยครอบครองที่ตรงนั้นเนี่ยมา มากกว่าสิบปีแล้วไม่เห็นมีใครมาเอาเรื่องเธอเลย
ผมถือว่านี่คือคำรับสารภาพและเป็นการท้าทายกรมป่าไม้เลยนะ
ว่า ฉันครอบครองมาเปิดเผยไม่เห็นมีใครมาเอาเรื่องฉันเลย
นี่รับสภาพแล้วว่าฉันครอบครองด้วยนะครอบครองใช้คำว่าครอบครอง มานับสิบปี
แล้วอธิบดีป่าไม้ถ้าไม่ดำเนินคดีกับคุณปารีณาเนี่ยผมว่าแหมอธิบดีป่าไม้มีปัญหาแน่เลย
ไม่แต่ดูทรงก็ไม่น่าถอยอยู่แล้วนะคะสำหรับกรมป่าไม้นะ แต่ ไม่รู้
แต่กฎหมาย ของอธิบดีไม่แม่นนะตรงที่ต้องเรียนตรงๆนะ
แต่ตอนนี้ที่รอคือรอสอปกรนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า ไม่ได้ข้อมูลจากสปกรเลยตอนนี้
แต่เอาล่ะคงประชุมกันอยู่นะคะเดี๋ยวเราตามกันต่อ
ดิฉันบอกคุณวีระไว้ก่อนเลยว่าดิฉันก็เขินๆถ้าจะเชิญคุณวีระมาต่อๆกันเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวผมไปช่องอื่นก็ได้คุณจอมขวัญไม่เชิญผมผมไปออกช่องอื่นก็
ฉันจะบอกว่าอยากจะให้ทางฝั่งผู้ถูกกล่าวหามาความหมายคือแบบนั้น
ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณวีระนะคะ สวัสดีค่ะ ครับ
อีกสักครู่ชัดนิวส์โชว์นะคะอีกหลายข่าวทีเดียวค่ะคุณภาคภูมิและคุณเขมสอนรออยู่สวัสดีค่ะ